ไปดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะอันนี้เป็นความน่ารักของเด็กแฝดชายหญิงนะคะ
เป็นความเชื่อของชาวบ้านที่เขาจะแต่งงานให้กับเด็กแฝดชายหญิ
เพื่อความเป็นสิริมงคลให้เด็กไม่ป่วยเนี่ยนะคะแข็งแรงนะคะ
หลายจังหวัดครั้งนี้เนี่ยจัดงานแต่งงานถึงสองจังหวัดเลย
ก็คือที่จังหวัดนครศรีธรรมราช และก็ที่จังหวัดสกลนครค่ะ
ญาติพี่น้องมาร่วมงานอย่างคึกคักที่สำคัญแต่งตัวตามสไตล์ละครดังมาร่วมงานกันด้วยนะคะ
อันนี้เป็นพิธีแต่งงานฝาแฝดคู่แรกจัดขึ้นที่สกลนครค่ะ
ระหว่างเด็กหญิงจิรัชยาราชานนท์หรือว่าน้องไลลานะคะแล้วก็เด็กชายจิรพัฒน์หรือว่าน้องรีอา
ทั้งคู่อายุแค่หนึ่งปีกับสิบเอ็ดเดือนค่ะ
พ่อแม่ญาติพี่น้องก็มาร่วมงานอย่างอบอุ่นบรรยากาศน่ารักทีเดียวคุณผู้ชม
มีกลุ่มญาติที่มาร่วมงานแต่งกายด้วยชุดไทยสวยงาม
มีขบวนขันหมากตามขนบประเพณีไทยมีประตูเงินประตูทอง
ที่สำคัญนะคะสินสอดทองมั่นนี่มีไม่น้อยเลยนะคะ
ด้วยเงินเนี่ยจำนวน หนึ่งแสนเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เงินอ่าแล้วก็ทองคำเนี่ยหนัก สอง บาท
นางวันนาตาทิพย์อายุห้าสิบสามปียายของเด็กกล่าวว่า
พิธีแต่งงานของพี่น้องฝาแฝดเป็นความเชื่อโบราณของชาวบ้านในพื้นที่
ฝาแฝดคู่ใดเป็นชายแล้วก็หญิงเพื่อความเป็นสิริมงคลแก้เคล็ด
ก็ให้นำพี่น้องฝาแฝดมาจัดพิธีมาแต่งงานกันเพื่อให้ทั้งคู่นั้นมีอายุยืนยาว
ไม่เจ็บไม่ป่วยมีความสุขเจริญรุ่งเรืองด้วยนะคะ
ลงไปดูกันต่อที่ภาคใต้ค่ะที่เห็นอยู่นี่ที่อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ครอบครัวแล้วก็ญาติพี่น้องจัดงานแต่งงานให้กับเด็กฝาแฝดชายหญิง
เด็กชายก็คือเด็กชายสุทวีคงวัดใหม่หรือว่าน้องเป้
แล้วก็เด็กหญิงสุธาวีหรือว่าน้องปายทั้งคู่อายุหกขวบนะคะ
พิธีการแต่งงานก็จัดแบบไทยเรียบง่าย
เจ้าบ่าวเจ้าสาวสวมชุดไทยโบราณมีขบวนขันหมากมีเงินสินสอดหนึ่งแสนกับอีกเก้าบาทนะคะ
สร้อยคอทองคำสร้อยข้อมือแหวนบรรยากาศในชื่นมื่นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
พันธุ์ตำรวจโทสมนึกคงวัดใหม่แล้วก็นางสดใสภรรยาบอกว่า
คือตามความเชื่อเนี่ยก็จะต้องจัดงานแต่งงานให้กับลูกฝาแฝดชายหญิง
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะและที่สำคัญก็เป็นขวัญเป็นกำลังใจในครอบครัวด้วยนะคะ
น่ารักนะคะ แล้วก็แต่งชุดไทยกันน่ารักเชียวเด็กๆนะคะ